แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

แม่บ้านประจำบาน
และเต็มแรม
สวัสดีค่ะแอร์ฟันธิราค่ะกุยไฟรัสภัทรค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โหเปิดหน้าจอมาวันจันทร์แบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะที่เจอพวกเราตอนนี้ค่ะ

พบกับพวกเรานะคะสองแม่บ้านตัวจี๊ดนะคะรับรองเปลี่ยนเวลา
แต่ว่ายังคงความใช้ไลเหมือนเดิมค่ะ
จันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมมาสวยพร้อมรบกันค่ะ
บทั้งเรื่องดวงรบทั้งเรื่องของความสวยความฟิตแอนดเฟิร์มนะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะในช่วงหุ่นเสียเปรียเวอร์นะคะ

ที่เราจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาขยับร่างกายบริหารร่างกายนะคะ
ที่คุณผู้ชมนะคะสามารถทำได้หน้าทีวีแบบนี้กับพวกเราได้เลย
ทำง่ายที่บ้านเธอทำตามแล้วหุ่นเสียเปรียเวอร์กันไปเลย
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มากระชับสัดส่วนในบริเวณของหัวไหล่

แสดงว่าคุณผู้ชมที่เขามีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดแขนหลังคล่อม

หายได้ หายได้ไม่พอยังสวยด้วยนะคะ

ใส่เสื้อแขนกงแขนกุดโชว์หลังได้ตามสบายเลยค่ะวันนี้

ใช่ค่ะเป็นบุคลิกภาพนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเรานอกจากจะอัปเดตเรื่องดวงเรายังมีประเด็นโหราแซ่บกันด้วยค่ะ
เฮ้ยประเด็นอะไร ไหนแถลงไขมาสิฉันอยากรู้มาก
ประเด็นโหราแซ่บวันนี้ต้องรอฟังกันเลยนะคะเพราะว่ามีประเด็นอยู่ว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนนะคะ
ที่มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้จะเก็บเงินไม่อยู่ต้นเดือนเองนะเธอ
ตายแล้วแซ่บจริงแล้วก็น่าหวาดเสียวมากด้วยอะปุ๋ย
คืออยากรู้ว่ามันจะใช่เถาะหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เริ่มแบบกระเป๋ารั่วๆยังไงก็
เธอเพิ่งต้นเดือนอย่าเพิ่งนะคะ

ต้องไปหาพี่หมอโจ้ค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่หมอโจ้เขาก็พร้อมเจอคุณผู้ชมแล้วค่ะ

โหราแซ่บบายสินแสโจ้
เอาละค่ะขอต้อนรับพี่หมอโจ้ค่ะ สวัสดีค่ะ

วันนี้เปิดประเด็นมาด้วยความแซ่บแสบตวงเลยเพราะว่า
จะคุยกันว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนนะคะช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่ อ่าเดี๋ยวดูก่อน

เลยนะคะอย่าเพิ่งไปปีเถาะนะคะ

ใช่ต้องบอกเลยว่าอยากรู้ก็อยากรู้ไม่อยากรู้ก็ไม่อยากรู้
เอาแปลว่า คืองงไง ตกลงจะรู้หรือไม่รู้
กลัวเป็นแบบปีตัวเอง

แต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก่อนดีกว่าค่ะ
ว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เนี้ย

แล้วค่ะคนที่เกิดปีชวดนะครับ
พูดง่ายว่าจะเป็นการส่งท้ายปีที่ไม่เกื้อหนุนเข้าสู่ปีที่สมพงษ์แล้ว นะครับแล้วก็
แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมอยากให้ระวังในช่วงวันหยุดก็คือวันเสาร์อาทิตย์นิดนึง
เพราะว่าในตามหลักดวงจีนเนี่ยก็คือเป็นวันที่ชงกับไม่เกื้อหนุน
พูดง่ายว่าในสัปดาห์นี้คือหวานที่สุดคือเสาร์อาทิตย์นี้

ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเรามีเรื่องไม่สบายใจ
หรือว่าเราคิดว่าจะมีปัญหาจากเรื่องไหน
พยายามให้เขาเรียกว่าเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น

เพราะว่าถ้าเข้าไปผัวพันเมื่อไหร่เนี่ย

คุณจะต้องเจอปัญหาบางอย่างที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดด้วย

ถ้าตัดใจพลาดนี้ก็ ลงเหว

ยาวเลยนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันนิดนึง ต่อไปปีมะเมียนะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ ค่ะปีมะเมียค่ะ

เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังจะดีขึ้น
เพราะว่าในช่วงเดือนธันวามกราที่ผ่านมาเนี่ย
หรือว่าหนักแต่พอเข้าสู่กุมภานี้ปั๊บ
ทุกอย่างจะเริ่มโล่งขึ้นแล้ว

มาต่อกันที่ปีมะแม่ค่ะ กับคนที่เกิดปีมะแม่นะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงเดือน

เดือนที่ไม่ดีมาเหมือนกันก็คือเดือนธันวากับเดือนมกรา
นะครับพอเข้าสู่เดือนนี้เนี่ยก็จะเริ่มนิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาเรียกว่าภาพรวมในอาทิตย์นี้ไปเนี่ยก็ค่อยปลอดโปร่งขึ้นเหมือนกัน
คือพูดง่ายเป็นเพื่อนมาเมียกับมาแมนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
โดยส่วนใหญ่เนี่ยตามดวงจีนเนี่ยสองปีนี้เนี่ยเวลาลงก็ค่อนข้างจะลงด้วยกัน

ยังเหลืออีกสี่นักศัตริย์ค่ะกับปีวอกระกาจอกุล

แล้วกลับมาพบกันค่ะ
แม่บ้านประจันบาน